คือเป็นบรรยากาศสดที่สนามบินอุตภเปาค่ะที่ทางการไทยไปรับคนไทยจากเมืองอู่ฮั่นจีนเนี่ยนะคะ
มาถึงแล้วนะคะอันนี้คือภาพบรรยากาศสดเลยนะคะ
คนไทย๑๓๘คนจากจีน
นี่ค่ะเรามีนักข่าวอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวดูการรายงานบรรยากาศสดนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรอยู่ที่สนามบินอุตภัว

คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันระวีการแก้ววิจิตรนะคะ
ก็เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะที่ยังคงเกาะติดภารกิจ

แล้วก็มาลงที่สนามบินอุตภัวร์
ภาพบรรยากาศสดสดณขณะนี้นะคะ

จะเห็นรถบัตรนะคะ

ที่มีการเคลื่อนเข้าไปเทียบท่า
บริเวณใกล้กับ ลานจอดเครื่องบินนะคะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะคะ
ได้เดินทางมาถึงสนามบินอุตภัว
ในเวลาประมาณสักยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสร็จนะคะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่า บรรยากาศนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้กันพื้นที่ให้สื่อมวลชนนะคะ
มาถ่ายบันทึกภาพในแนวระนาบเดียวกันนะคะ
แล้วก็อยู่ไกลจากจุดที่มีรถบัตร
แล้วก็รถตู้ของทางกองทัพเรือเข้าไปด้านใน
เพื่อที่จะไปรับผู้โดยสารคนไทยนะคะ
จำนวนทั้งสิ้นณขณะนี้นะคะ
ที่ทางเจ้าหน้าที่ ได้สรุปมาแล้วนะคะ
จำนวนที่ลงทะเบียนไว้ในตอนแรกนะคะ
มีจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนนะคะ
แต่ว่าเมื่อมีการตรวจสอบแล้วก็คัดกรอง

ก็ได้สรุปแล้วว่าจำนวนที่มีการแจ้ง
แล้วก็ ต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ
ก็คือจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
ซึ่งทางกองทัพเรือนะคะ
ได้มีการประสาน ในการนำรถบัตรเข้าไปรับ
จำนวนคนไทยทั้งหมดนะคะ
ที่เดินทางมาจากเมืองอูฮันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ในจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะคะ
ก็ได้มีการสรุปตัวเลข อีกนะคะว่า
คนที่จะสามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้
มีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนนะคะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นะคะพบว่ามีสามคน
ที่ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้

ซึ่งรายละเอียดในเรื่องของ อุณหภูมิในร่างกายนะคะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศณขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
สื่อมวลชนหลายสำนักนะคะ
จะต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะคะ
เพื่อที่จะบันทึกภาพในช่วงที่ รถบัส ของทางกองทัพเรือเนี่ยนะคะเข้าไปรับ ผู้โดยสารคนไทยนะคะจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนนะคะ
นอกจากจำนวนคนไทย หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนที่สามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้แล้วนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จำนวนสิบหกคนนะคะ
ก็ประกอบไปด้วยนักบินสองคน

เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคเจ็ดคน

และลูกเรืออีกสี่คนนะคะ
รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนค่ะ
ที่สามารถเดินทางออกมาจากเมืองอูฮันถึงประเทศไทย
ที่สนามบินอุตภัวได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ลงมายังสนามบินอุตภัวนะคะบรรดาเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงสื่อมวลชนเองที่ปักหลักรอดูความพร้อมนะคะ
เรื่องของการรับคนเดินทางกลับ จากเมืองอูฮัน
มายังประเทศไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกคนก็ต่างชื่นใจนะคะ
แล้วก็ภูมิใจที่สามารถ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
สามารถปฏิบัติภารกิจนี้ได้สำเร็จนะคะ
ขอบคุณคุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ
ก็คือทางนักข่าวเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะกันพื้นที่
ว่าสามารถอยู่ได้แค่ในพื้นที่ในบริเวณไหน
เพื่อความปลอดภัยของนักข่าวด้วยนะคะ
อย่างที่คุณระวีการรายงานมานะคะก็คือเดินทางกลับมาเมืองไทย
ทั้งสิ้นจากอู่ฮั่นก็คือ๑๔๑คน
แต่ว่ามีบางคนที่ป่วยก็เลยเหลือแค่๑๓๘คนที่กลับมาถึงนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ด้วยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน
สำหรับคนที่ป่วยแล้วเดินทางกลับมาไม่ได้
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมีข้อมูลให้เพิ่มเติม
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อเครื่องบินลงที่อุตภัวร์
ก็จะรีบในส่วนของการนำคนออกจากเครื่องบินไปที่รถ
แล้วก็มีการคัดกรองแล้วก็จะมีการแยก

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะ คะ ค่ะ